จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
ไม่บังอะ คุณจะให้เห็นหน้าปะเนี่ย ผมมานี่ผมมาเทปแรกคุณก็ไม่ให้เห็นหน้าผม อะ โอ้

เนี่ยไมค์ก็ตั้งอะไรบังหน้าผมเนี่ย

เขาแบบโวยวายมาก่อนเลยเนี่ย

เพราะเทปแรกอย่างที่เขาบอกก็คือมาแต่ว่าไม่ได้เปิดหน้า
เราอยากจะบดบังรัศมีความดังของเขาหน่อย

ไม่รายการจะมีสถิติไหมทำ

จะเป็นเทปก่อนก่อนที่จะรวบหลังจากเทปนี้

เดี๋ยวตอนนี้ยังบอกว่าวัดอะไรไม่ได้อีกเหรอ?

ใส่ชุดลิเวอร์พูลนั่งทำรายการเลยนะ

ให้วิเคราะห์สามคู่ จ้ะ โอ้โหจริงๆให้โอกาสคนแบบนี้ถือว่าเยอะไปนะจริง ให้สามคู่ คือคือถ้าให้คู่ คนกันเองนะแหม
เดียวเนี่ยมันห้าสิบห้าสิบไงมันผิดกับถูกเลยให้สามคู่อย่างน้อย จัดเต็มมาเลยใช่ อ๋อเดี๋ยวนี้คือรายการต้องเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่
เปลี่ยนเนื้อหารายการเพื่อหมอดูคนนึงเนี่ยนะ

อัดอั้นในใจอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณเนี่ยฮะ นี่อย่างวันนี้
อย่างวันนี้พี่เจก็ต้องรู้ว่าเราสองคู่นะ
เราไม่ได้คนไทยคู่เดียวนะ อ๋อใช่ใช่

เพื่อนเอง ใจเย็นสิ แหม อ๋อโอเคโอเค โอเค เออ
เตรียมสู้ลิเวอร์พูลฤดูการต่อไปแล้วนะ

คุณจะให้ทัวร์ผมลงให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย

รออยู่ด้วยนะ เขาเตรียมมาเรียบร้อยแล้วคือถ้าถ้าเกิด
ถ้าเกิดรอบต่อไปนี่ผิดอีกเนี่ยแล้วปี๊ดคมหัวแล้วนะ เอ้ยแต่ว่า
เท่าที่ผมไปติดตามดูยอดวงยอดวิวมันมันโตขึ้นนะ
ต้องขอบคุณคนที่ชอบดูฟุตบอลแล้วก็อาจจะไม่ชอบเสพข้อมูลแบบ
สไตล์ที่แบบว่าเป็นเรื่องของสถิติเจอกันกี่ครั้งใครเจ็บใครแบน

อันนี้มันอ่านปุ๊บเนี่ยบางทีจำไม่ได้หรอกเอาอันนี้ไปเลย ดูเรื่องที่มันแบบใกล้ตัวเรา
โชคชะตาเนี่ยมันอยู่กับเราแล้ว วันนี้มา
แต่เอาจริงพอพูดถึงความคำว่าแม่นมันมีผิดถูก
แต่ผมว่าจังหวะที่เขาบอกว่าไม่แม่นก็มีแต่จังหวะแม่นแม่นใจหายนะ

ที่เขาบอกว่าแบบจะมีนักเตะเจ็บเนี่ย
คนนักเตะคนสำคัญเจ็บ จำได้ไหม

ใช่ นั่นก็ถือว่าสำหรับผมมันถือว่าแม่น
เพิ่งผ่านไปเขาบอกว่าเสมอ

พี่แจ๊กกะลีนถามว่ามีลูกโทษไหม

ผมบอกว่านี่จังหวะแม่นนี่คือแม่นอย่างตาเห็น

นี่ผมถามคำถามผมนี่ชั่วร้ายที่สุดแล้วเนี่ย

เปิดซิว่าที่ไทยแม่นหรือเปล่า

มันต้องงี้

อย่างเพราะว่าจริงๆเราขับเคลื่อนสังคมด้วยคอมเมนต์พวกนั้น
จริงๆก็ให้เขามาเถอะ

แต่ถ้าเดี๋ยวแม่นก็กระแสมันก็จะค่อย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่แม่นคุณต้องไปให้สุดเวฟเลยนะ
เขาจะได้มาสวนคุณไง อะถูกไหมล่ะ สวนอะสาย อ๋อเหรอ อ๋อสาย

ถ้าเทปนี้มันจบปุ๊บเนี่ยสถิติของคุณลัน

ผมมาบ้างไม่มาบ้างดูบ้างไม่ดูบ้างเราก็ไม่เห็น

เอาจริงก็สับพยอกไปทีเดียวเลยให้มันเละไปเลย

เองนะอย่าฆ่ากันตายสิแม่ อะแล้ววันนี้แมตช์นี้

คู่ใหญ่ด้วยกันนะครับ

อะไรนะสัตว์ปีกเจอกับสัตว์ปีก อืม
ไม่ได้ ดูแล้วปวดเข่าเลยทีเดียว

เจอกันตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง

ไม่หมายถึงว่าอีคู่สเปอร์ลิเวอร์พูลมันเตะห้าทุ่มครึ่งไง
เตะไปครึ่งหนึ่งก็อีกวันหนึ่งแล้ว

คุณจะได้หาวิธีพูดเวลาไพ่มันออกมาได้ไง

แค่นั้นแหละไปเปิดให้เลย

นี่จริงเราเมื่อกี้นึกขึ้นได้

เรายังไม่พูดชื่อรายการเลยนะ

ตรวจดวงชะตาทีมลงทีมรักเนี่ยไม่พูดแหละไปพูดตอนท้าย อ่า
อเจมส์อันนี้ถ้าพูดถึงว่าจะสรุปผลกันไปแล้วผมคิดว่าเกร็งประเด็นหลังเนี่ยอย่างที่บอกเลยเป็นไปได้แล้วก็พอเกร็งปุ๊บก็คือขอไม่แพ้วะขอจบที่ไม่แพ้เพราะว่ามันมีผลนะถ้าเกิดมันแพ้เนี่ยมันโอเคแหละ๑แต้มกับไม่มีคะแนนมันไม่ต่างกันเยอะหรอกแต่เรื่องของกำลังใจมันสำคัญเ
มามันจะ ง่ายขึ้น นะครับ ใช่ ใช่ครับ อืมโอ เคอะ คุยกันคู่ที่สองกันเลยดี กว่าคู่ที่สองครับระหว่างคือสเปอร์กับลิเวอร์พูล เอาพี่ตะก่อนแล้วกัน ระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูลทัศนะของพี่ตะว่ายังไงบ้าง อืม ครับผม อ่า โอเค
ถ้าเอาฟอร์มนะตอนนี้เนาะ ชัดผมว่าลิเวอร์พูล ยังไม่กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าแมทแชมเป็นลีกที่เล่นกับอาแจ็ค
เราก็เห็นแล้วว่าพอตัวมันมันกลับมาใกล้เคียง

แต่ว่าปัญหาเลยคือสภาพจิตใจมันยังไม่กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์

ความกระหายมันยังไม่ใช่ลิเวอร์ฟูลเมื่อปีที่แล้ว

ใช่เพราะผมรู้สึกว่าฟอร์มไม่ได้ตกนะลิเวอร์พูลอะ

ก็เลยรู้สึกว่าเกมนี้เหมือนโมเมนตัมจะอยู่ทางสเปอร์มากกว่า

แล้วก็เล่นด้วยความกดดันน้อยกว่า
ถ้าให้ผมเลือกเลยผมว่าเต็มที่ก็น่าจะอยู่ที่เสมอ
เห็นด้วยกับพี่ตะคือแนวทางฟุตบอล
แล้วก็จริตในการเล่นเนี่ยสเปอร์กับลิเวอร์พูลมันถูกคู่
คือถ้าจะบอกว่าร่างกายของนักเตะสเปอร์
เหมือนกับลิเวอร์พูลตอนพีคไหมใช่เลย
คือลิเวอร์พูลเนี่ยมีบทเรียนที่จะต้องจำไปตลอดในยุคของคล็อป

คือคุณตะบี้ตะบันตอนนั้นกับสี่ถ้วย
เพราะว่าโอเคแหละคุณอยากไปให้ถึงชาเลนส์สำคัญ
ผลข้างเคียงที่มันกระทบมา ถึง คือเรื่องของร่างกาย ใช่ side effect มันชัดเจน
กับการที่จะต้องเสริมใครเข้ามาเพื่อโรเตชั่นตรงนี้

แล้วมองว่าสเปอร์น่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่าอะผมผมก็มองคล้าย
พี่เจว่าถ้าเกิดให้เลือกผู้ชนะผมก็เลือกสเปอร์นะ โอเค

วันนี้เราจะเปิดไพ่อย่างเดียวเลย
ไม่ต้องดูทรงดูสีนู่นนี่นั่นละ

แล้ววันนี้ผมจะให้คุณทั้งสองคน

เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดไทยถูกเขาก็เอาดีเข้าตัวไง

ถ้าผิดบอกผมไม่ได้จับให้คุณเป็นคนเลือก
โอ้โหเป็นผมนี่ เขาชัดมาก

มันส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของผมนะ
กับอาชีพหมอดูเลย เนี่ยคุณทั้งสองคนเนี่ย
อธิษฐานสับไพ่อยู่เนี่ย

เราแค่เปลี่ยนเป็นสองคู่นะก็คือสองคู่เนี่ย เราจะเลือกคู่ละสามใบก็คือสมมุติอย่างคู่อาร์เซนอลกับเชลซีเราก็เลือกไพ่ของเชลซีใบหนึ่ง
ไพ่ ของอาร์เซนอลใบหนึ่งไพ่เสมอใบหนึ่ง โดยเราจะเลือกมาสามใบเรายังไม่เปิด อาร์เซนอลใบหนึ่ง ครับผม
แล้วเปิดพร้อมกันนะครับเหมือน กันอีกคู่หนึ่งเราก็จะเลือกอีกสามใบแล้วก็เปิดพร้อมกัน อ่าอ่า
มาลุ้นกันเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ
ใจคุณนิ่งใจคุณนิ่งพอนะ

อ๋อไม่เป็นไรก็ดูจากผลงานเก่าก็ได้ ไม่อยากไปพูด
วันหลังเวลาพูดประโยคนี้เอาตารางขึ้นมา
อะ ทำนายไทยทักคู่แรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เจเป็นตัวแทนเชลซีแล้วกัน จิ้มมาให้ผมหน่อยว่าพี่เจจะเลือกไพ่ใบไหน
โอเคได้เลยครับ อ่า จริงๆไม่ได้ว่าใกล้ฝั่งนี้แล้วหยิบนะ

เข้าใจความหมายไหม
นั่นแหละครับผม คือคนดูคิดว่า มึง
กะพี่เลยวะในการที่เลือกไพ่สักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
รายการนี้ไม่มีตักกะตั้งแต่ตั้งรายการแล้วล่ะ

ก็เลือกตรงกลางเห็นไหมมันชัดเจนอยู่แล้ว อะโอเคเรา
เลือกมาครบทั้งสามใบแล้วนะครับ อ่าใบแรก

ไพ่เชลซีที่ได้คือ

บอกความหมายก่อนไพ่เดสเดสนะคะ

มีจุดเปลี่ยนในชีวิต
ถ้าจะพูดในเรื่องเกี่ยวกับภาษาฟุตบอล
เดทเนี่ยต้องมีจุดเปลี่ยน

ในเกมอาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บ

แต่การตายเนี่ยมันก็จะมีการจุติ

ซึ่งถ้าเป็นภาษาฟุตบอลอย่างที่ผมบอกไป

มีผลดีหรือผลร้ายก็ได้
โอเคแปลว่ามันฟันทงไม่ได้หรอกว่า

เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูไพ่อย่างอื่นเพื่อประกอบ

เด็กถือไม้นะครับความหมายของไพ่ยิปซีคือ
การที่จะมีอะไรใหม่เกิดขึ้น
คือความหวังใหม่การพบสิ่งอะไรใหม่
ธานว่าเราจะตั้งใจอยากจะทำอะไรใหม่
และมันจะเกิดขึ้นในเร็วฉับพลัน

อาเซนอนด้วยความที่ว่าเป็นเด็กเนาะ อืม

ประกอบกับด้วยว่าตอนนี้อาเซนอนก็เป็นทีมยังบลัด

อาเซนอนน่าจะมีพลังหนุ่ม

นี่แล้วถ้าอ่านมาสองใบนะผมตามที่พี่รันพูด

เหมือนกับแต่จุดเปลี่ยนฝั่งนู้นเป็นทางที่ดี

ทำให้อาเซนอนชนะสมมุตินะถ้าถ้าเดาอย่างนี้

โอเคเรามาดูเรามาดูไพ่ผลเสมอแล้วกัน
ว่าจะเป็นไปอย่างไร

ถ้าความหมายของไพ่ยิปซีก่อนนะคือ ความร่วมไม้ร่วม อ่า

จะทำการอะไรก็จะต้องมีแบบ

แต่ถ้าสองไม้อันนี้ถ้าเหมือนเขาเรียกไง

คือมึงจะร่วมมือกันทำให้ผมเสมออย่างนี้ไม่ได้นะ

บ้าแล้วถ้ามันมีล้มบอลขึ้นมาตายนะลาน คุณก็คิดเยอะเกินไป

ผมคิดว่าสองไม้เนี่ยจะทำให้เกมนี้มีความน่าสนุกเกิดขึ้น

ทำให้คู่นี้ ออกมาเสมอได้เช่นเดียวกัน ออกมาเสมอ
เพราะว่าอันนี้มันคือไพ่เสมอไง
พอไพ่เสมอความร่วมมือร่วมใจผมชอบความหมายของไพ่
มันชัดด้วยไงไม่แล้วภาพมันก็ชัดด้วย
คือเราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะเราถึงจะเสมอได้

เพราะฉะนั้นมึงอย่ายิงกูนะกูจะไม่ยิงมึง

เอ๊ะมันเหมือนแมทอะไรนะเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย
ส่งบอลไปส่งบอลมาอะไรวะ อะถ้างั้นถ้างั้นอย่างงี้
ถ้าสมมุติว่าสรุปหน้าไพ่พี่รันฟันทงว่าไปทางไหนที่สุด
อะมีสิทธิ์ถ้าให้เลือกทีมชนะก่อนแล้วกัน
คุณจะมาแบบพูดกลางไม่ได้หรอก ทัวร์มันต้องชัดว่ามันจะจอดตรงไหน โอเค

แต่ถ้าสมมุติเชลซีมีจุดพลิกผันในเกม
ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้คู่นี้ออกมาเป็นผลเสมอได้

กี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่ยอมผมจะให้ขยี้ผม
อ่า อาร์เซนอลชนะเท่าไหร่
อาเซนอนชนะหกสิบเปอร์เซ็นต์

มาคู่ต่อไปเลยแล้วกันคือ

ผมให้คุณเจเป็นตัวแทนของสเปอร์แล้วกัน
ไพ่มาให้ หน่อยละกันครับ อืม ได้เลยโอ้ยนี่นี่นี่
คุณเอื้อมมาฝั่งผม เออมันจะได้ดูแบบมี
แล้วคือ ละเอียดแบบว่า แล้วคือปัญหาอะไรรู้ป่ะ
ถ้าผมไม่ทำตามมันก็จะดูกระไร นะครับ ไม่เป็นไร แล้วแต่

หรือเราจะเราจะจับฝั่งนู้นหมดก็ได้ไง

มาผมผมเอาให้ ลำบากผมเอาตรงกลาง ไม่ ยอมเหรอ อ๋อ เอาแล้ว
พี่ตะเลือกไพ่ของฝั่งลิเวอร์พูลมา
ผมนะเลือกไพ่เสมอผมเอาฝั่งนี้ละกัน
ผมกลัวเอื้อมไปฝั่งนั้นแล้วตะคิวกินจับจะไม้

ไพ่สองถ้วย

ความสามัคคีกลมเกลียว
ซึ่งถ้าดูตามเป็นภาษาฟุตบอลแล้วกัน
และมีความร่วมไม้ร่วมมือความร่วมใจกัน

ไพ่ใบนี้มันมีความเสน่หาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เสน่หาถ้าในภาษา

ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลก็อาจจะมีสิทธิ์ที่แบบ
มีกรรมการจะช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า
เหมือนก็จังหวะการเล่นมันดูแบบอาจจะแบบว่าผู้สินก็

ว่าเหมือนกับเขาจะได้ประโยชน์จากการตัดสิน

อะโอเคพูดถึงไพ่สเปอร์ไปแล้ว

ราชินี ราชินีถือดาบนะครับ ต้องใหญ่โตอะ นั่นแหละสิ
ความหมายของไพ่ยิปซีก่อนแล้วกัน
ราชินีถือดาบความหมายของไพ่คือ
จะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในเกมนี้
หรือสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาเกี่ยวข้องในเกมนี้
อาจารย์จะมาช่วยอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่

อาจจะด้วยเขาเรียกว่ามีความกระตุ้นจากผู้ใหญ่ในทีมอะ

ในความหมายผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นผู้จัดการทีมก็ได้

ราชินีถือดาบเนี่ยด้วยความเป็นดาบนะ
ดาบมันก็จะมีความตึงเครียดเข้ามา
ซึ่งเกมนี้ผมคิดว่าเจอเก้นคล็อปน่าจะค่อนข้างจะซีเรียส

แล้วก็น่าจะทำให้ลูกทีมเล่นแบบอึดอัด
หรือจะมีโอกาสที่แบบเล่นแบบไม่ถนีถนัดในสไตล์ของเขา

ผมคิดว่าไพ่ใบนี้มันออกกลาง

แต่เรามาดูไพ่อีกใบหนึ่งแล้วกันผลเสมอ
จะเป็นไปในทิศทางใด

ถ้าความหมายของไพ่คือการคดโกง

ถ้าเป็นภาษาฟุตบอล

ก็คืออะไรสักอย่าง
ยิงเข้าแล้วโดนลิฟต์ประตูคืน อะไร

เพราะว่าไพ่นี้มันเป็นไพ่เสมอถูกไหม

ความหมายของไพ่ใบนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่

ได้ราชินีถือดาบอีก อ๋อมีดาบกับดาบ

ผมคิดว่าถ้าผลเสมอ
มีโอกาสไหมมีนิดหน่อย

มันมีได้เปรียบเสียเปรียบ

ซึ่งทีมที่น่าจะเสียเปรียบมากที่สุด

ทีมที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดคือสเปอร์

ถ้าถ้าเกิดผมต่อจากที่พี่รันพี่รันพูดเมื่อกี้
ทำให้ผลอาจจะดูเหมือนเสมออยู่
แล้วก็ กลับมาเอาชนะแบบ ชนะลิเวอร์ฟูล
หรือเรียภูอาจจะยิงเข้า
แต่ว่าสุดท้ายก็โดนลิฟต์ประตูคืน
อาจจะโดนนำก่อนลิเวอร์พูลตีเสมอแต่โดนริบประตูคืน

หรือจังหวะเกมไม่ได้

อันนี้คือจากไพ่ที่ออกมานี่สองลูกเลยเหรอ

ผมคิดว่าเกินอะผมให้เกินหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
โอเค สูงเลยสูงเลยนะ สเปอร์สูงเลย

มอผมให้ ยี่สิบ

ก็ยังถือว่ายังมีนะแฟนหงก็ยังยังเขาเรียกอะไรยังพอมีลุ้น

ดูบ้างก็ได้ดูดูเล่นเกมไปดูไปเปิดฟังเสียงเอาเออ

โอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดูอะไรเครียดเปล่า

อย่าไปทุ่มเทในการดูมากนัก
ขอสรุปผลการทำนายอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
ถ้าเปิดไพ่ช่วงแรกเลยนะ

เช่นมีอุบัติเหตุหรือมีใบแดง
หรือมีผู้เล่นสำคัญบาดเจ็บ

และควบคุมสมาธิอารมณ์อารมณ์ให้ได้เช่นเดียวกัน

ตัวหนังสือมีไม่ต้องไม่ต้องพูด

ใช่ เออ อ่า อะแล้วแต่

ถ้ามันมาตามผมมาตามเพจเปิดรายการมัน

ฉะนั้นเดี๋ยวจบอันนี้คือพี่ตะแล้วก็
คุณลันก็คือจะต้องเอาสถิติมาเปิดเหรอ?

ว่าเราควรจะกลับมาดูจับยามสามแต้มในรูปแบบไหน

ไม่ได้ว่าบอกว่าเฮ้ยอย่ามาดูรายการเรา
ต่อให้มันผิดหรือถูกเนี่ยมันจะมีทางของมัน
บางคนอาจจะเชื่อว่ามาฟังหมอลันเพื่อสวนทาง
บางคนเชื่อว่าเฮ้ยผมจะมาฟังหมอลันเพื่อ
ผมจะเอาข้อมูลนี้ไปตัดสินใจเองทีหนึ่ง

ใช่คือโลกมันมีความสมดุลของมันอยู่

วันนี้ก็น่าจะ ถมถุยพี่รันพอเพียงเท่านี้นะครับก็ก็
ยังไงก็ขอบคุณพี่เจมาอีกที

ฝากหน่อย ขายของเขาหน่อย อ่าคราวที่แล้วฝาก อ๋อ
ก็หลักก็ไทยรัฐทีวีอยู่แล้วนะครับ
ก็มีทั้งนี่แหละรายการออนไลน์ที่ขอบคุณพี่นะให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกัน
แล้วก็มีรายการของทางฝั่งไทยรัฐออนไลน์อีกอันหนึ่งก็จะมีเครมเส้น
ผมจะไหว้คุณดีไหมเนี่ย อะโอเค

ก็ขอบคุณพี่เจแล้วก็ฝากฝากรายการเราก็เป็นรายการจริงจะบอกว่ารายการใหม่ก็ไม่เชิงแล้ว

คุยกันลงตัวขึ้นนะครับจากเทปที่ผ่านมาก็เริ่มเริ่มเข้าขากันมากขึ้นก็จะมี
มีวิธีการมีใดสนุกสนานกันเพิ่มเติมไปเรื่อยแล้วเราก็จะค่อยพัฒนากันไปเรื่อย
ก็ยังไงก็ฝากรายการเราไว้ด้วยก็ทุกวันศุกร์นะครับประมาณทุ่มหนึ่งโดยประมาณนะครับ
กับรายการจับยามสามแต้มนะครับตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ

ก็ ตามได้ทางไหนบ้างนะโอ้โหเยอะ
เพราะเทปแรกคุณเจมาแล้วเรายังไม่ปิดหน้าเทปนั้นยังไม่แม่น

ไม่หมายถึงว่าเทปนั้นเรายังไม่มั่นใจว่าแม่น

เรากะถ้าเกิดว่ามันมันไม่ได้ก็ปล่อยแล้ว ปิดไปเลย อะ อะ
พอเทปแรกปั๊บทายถูกทายถูกแบบแม่นมากเราเปิดหน้าเลย

นะครับก็ยังไงก็วันนี้ก็น่าจะแค่นี้
ครับผม ก็ฝากด้วยกับรายการจับยามสามแต้มครับผม
ครับผมสวัสดีคร บ ยังไงลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคั รับ จับย
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลง